ท้ายเราจะพาไปดูหนุ่มคนนี้เลยค่ะ
เด้งนะคะน้องปออันนบนั่นเองค่ะ มาล่าสุดเนี่ย
เพลงเขาอู่เด้งได้เด้งดีจริงผมไม่เล็กนะครับ นี่นะคะก็เลยถามหน่อยนี่เขามีซิกแพคเขาซ่อนรูปนะจ๊ะใช้

แง่สองงามหรือเปล่าหรือมันมีมากกว่าหลาย

เวลาคนมองเราชอบคิดว่าแบบ

ยังแบบไม่มีอะไรดูแลไม่ได้
แล้วก็แบบมองว่าใจเราเนี่ย

หัวใจเราเนี่ยไม่เล็กนะครับอะไรอย่างนี้
ลองมาคบดูจะยิ่งฟูนะครับผม

เราเอาคำนี้มาเล่นในทางน่ารักมากกว่า

ผมไม่เล็กนะครับ

ถึงหน้าของผม
แต่รักของผมมันยิ่งคบยิ่งฟู
ไม่เล็กนะครับเอาผมให้ลองฟื้อฟ้าให้รับไปใช้ฟรี นะคุณนะจะรู้ว่าจะรู้ว่าว่ารักของผมมันอู้หูขนาดไหน อย่า เอ่อ
ไม่น่าจะมี ยังไม่มีใคร

ผมแต่ว่าเราก็อยากให้มันดีกว่านี้ก่อนคือถ้า
จะรู้ว่าจะรู้ว่าว่ารักของผมมันกูฮูขนาดไหน
ช่วงนี้ดีนึงเลยตั้งแต่เกณฑ์อาหารมาทำให้ชีวิตแบบว่า
ของเราดูมันรุ่งโรดน้ำท่วมเราก็ไม่ตายนะคุณผู้ชมเนาะ

อันนี้ดูเป็นน้ำจิ้มดูให้อิ่มอกอิ่มใจตอนเช้าดีกว่า
เผื่อใครนึกอะไรไม่ออกว่าอยากจะทานอะไรเช้านี้ก็ดูก้ามปูกันไปก่อนแล้วกันนะคะ ช่วงหน้า